พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
มีเหตุการณ์เศร้าที่เกิดขึ้นจากพิษรักสามเศร้า
มีกรณีสามีภรรยานะคะเขามีปากเสียงกันทะเลาะกันบ่อย
เพราะว่าตัวสามีเนี่ยไปปันใจไปแอบมีใจให้กับหญิงอื่น
ตัวสามีเป็นตำรวจยศสิบตำรวจเอกนะคะ
ซึ่งตัวสามีเนี่ยเขาก็ทะเลาะกันกับภรรยาถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลย
สุดท้ายสามีคนนี้ตัดสินใจขับรถออกไปแล้วก็ยิงตัวเองตาย
ตั้งใจว่าน่าจะหนีปัญหาเรื่องของรักสามเศร้าค่ะ
สพด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ทางตำรวจเขาได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตคารถเก๋ง
ริมถนนสายด่านขุนทศพระทองคำกิโลเมตรที่ เจ็ดถึง
บ้านโค้งตะกร่อที่อำเภอหนองบัวละคร
คันนี้นะคะทะเบียน สามกไก่ททหาร สี่เก้าแปดแปด กรุงเทพ
จอดอยู่บนไหลทางด้านซ้ายประตูรถทุกบานเนี่ยปิดล็อก
ภายในรถพบศพสิบตำรวจเอกกิติศักดิ์โตบัวอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นผบหมู่นะคะกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจใส่เสื้อยืดสีม่วงกางเกง
ขาสั้นสีเทาดำนั่งอยู่ที่เบาะคนขับค่ะ
ลำตัวเอ็นฟุบไปทางเบาะด้านซ้ายมีบาดแผลรอยกระสุนปืน
เจาะเข้าขมับขวาทะลุขมับซ้ายเลือดเต็มเบาะเลยนะคะ
คุณผู้ชมตอนตำรวจไปเจอเนี่ยคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่เกินสองชั่วโมงพบหัวกระสุนฝังอยู่ใต้กรอบกระจก
หน้าซ้ายหนึ่งหัวมีปืนเก้ามิลลิเมตรของผู้ตายด้วย
คาดว่าเป็นอาวุธที่ก่อเหตุนี่แหละค่ะเจออยู่ที่ตักเลยนะคะ
ภายในรถก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่ารื้อค้นทรัพย์สินอะไร
เมืองต้นรู้ว่าผู้ตายทำงานอยู่ในกรุงเทพ
ภรรยาคือนางกิติยาศรีเหลืองเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์สุขภาพชุมชน
ตำบลโนนระเวียงจังหวัดนครราชศรีมา
เมื่อ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาตัวผู้ตายเนี่ยกลับไปหาภรรยาแล้วก็ทะเลาะกัน
เพราะว่าผู้ตายไปติดพันธุ์หญิงอื่น
ต่อมาวันรุ่งขึ้นก็ทะเลาะกันอีกคราวนี้รุนแรงถึงขั้นตบตีกัน
ก่อนเกิดเหตุสักเที่ยงค่ะผู้ตายก็พาภรรยาไปกินข้าวเที่ยง
แล้วก็ไปซื้อผ้าอ้อมให้กับลูกจากนั้นก็ขับรถออกจากบ้านมา
ภรรยาก็โทรศัพท์คุยกับผู้ตายนะคะตอนสักประมาณบ่ายสามโมง
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าทำไมอยู่ดีถึงก่อเหตุนี้
ภรรยาบอกว่าไม่คิดว่าจะก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
ชาวบ้านแถวที่เกิดเหตุก็ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
ว่าได้ยินเสียงปืนอะไรเลยแล้วก็ไม่รู้ว่ารถคันนี้
จอดตรงจุดนี้ได้ยังไงแต่จากสภาพที่ตำรวจเขาเจอเนี่ยนะคะ
เขาก็คาดว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตายแล้วค่ะ
สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของความเครียดจากปัญหารักสามเศร้า
ตำรวจก็จะมีการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ